กลับมาช่วงนี้นะคะจะพาคุณผู้ชมไปลิ้มรสอาหารทะเลสดๆค่ะ
ที่เขาบอกว่าส่งตรงมาจากชาวประมงเลยนะคะ แถวภาคตะวันออกค่ะ ค่ะ
เขาบอกว่าร้านนี้ชื่อว่าร้านอย่าลืมฉันอยู่แถวสะพานควาย

สร้างความแปลกใหม่โดยการจัดซีฟู้ดคัดไซส์พิเศษมาเสิร์ฟในซึ้ง
คุณกมลวรรณการีพัฒน์พาไปชิมค่ะ
ฝาหม้อต้องร้องว้าว
อัดแน่นไปด้วยสารพัดหอย ทั้งหอยแมลงภู่หอยเชลล์หอยหวาน หอยตลับ และหอยเป๋าฮื้อ
นึ่งมาร้อนบนคอนโดซึ้งห้าชั้น
ฟินราวกับยกความพรีเมียมมาทั้งทะเลค่ะ
หุ้ยชั้นนี้เป็นกุ้งตัวใหญ่
สดสดเรียงมาอย่างสวยงาม
ที่เด็ดต้องยกให้กังแก้วคัดไซส์พิเศษ
กำลังร้อนควันขโมงเลยค่ะ
สายกินฟินแน่เมื่อเจอปูม้านึ่งสามตัวนี้เข้าไป

ส่วนชั้นล่างสุดของซึ้งจะเป็นน้ำซุปทะเลนะคะ
ซีฟู้ดทั้งหมดนี้ไม่ต้องไปไกลถึงชายทะเล
แวะมาที่ร้านอย่าลืมฉันย่านสะพานควาย
ก็ได้ริมรสอาหารทะเลสดส่งตรงมาจากชาวประมงแล้ว
อย่าลืมฉันสาขาสะพานควายต้องการเพิ่มเมนูแปลกใหม่
จึงปิ๊งไอเดียนำซึ้งมาเป็นพระเอกของร้าน
โดยใช้ชื่อเมนูว่าซึ้งอะ
คือเราก็อยากทำ ทำอะไรที่มันแปลกแหวกแนวจากคนอื่นเขา
คือจะทำไงให้มันขายแบบ รวม หลายๆอย่าง ไว้ในจานเดียวกัน
แต่จานมันมันใหญ่ไม่พอ ใช่
ก็เลย คุณธนัทนะครับเพื่อน ก็เลยคิดเมนูนี้ขึ้นมา
เรารับสดจากของคนจับเลย เราไม่ได้ผ่านตัวตัวตัวแทนหรือพ่อค้าคนกลาง
เรารับจากเรือประมงเลย ใช่มันถึงได้สดกว่า
แล้วก็ราคามันก็จะถูกกว่า
สำหรับราคาเมนูซึ้งอะเริ่มต้นที่ สาม ชั้น หนึ่งพันห้าร้อย บาท
รับประทานสบายได้ สามถึงสี่ คน สั่งเพิ่มชั้นได้นะคะ
ราคาจะคิดตามน้ำหนักของอาหารทะเล
วิธีการรับประทานเมนูซึ้งอะให้อร่อยนะคะ
คุณผู้ชมสามารถรับประทานอาหารทะเลสด
จิ้มกับน้ำจิ้มซีฟู้ดแซ่บๆค่ะ

น้ำจิ้มดีมากค่ะ แซ่บสามรส เปรี้ยวเค็มหวาน
หรือว่าคุณผู้ชมนะคะ จะใส่ของทะเลลงไปในหม้อน้ำซุป
นี่ค่ะ และก็ตามด้วยผักสดแล้วก็เส้นอุด้ง

เป็นชาบูทะเลก็อร่อยไม่แพ้กันค่ะ

ข้าวสวยร้อนคลุกเคล้ากับซอสปูไข่รสเด็ด

อีกเมนูอันเรื่องชื่อของที่ร้าน
มาทั้งทะเลกั้งกุ้งปลาหมึกปลากระพง
ตอกไข่ไก่อีกสี่ฟองคือดีงาม
แต่ความแซ่บอยู่ที่น้ำแกงส้มต้มยำ
รสเด็ดหอมหวานชวนน้ำลายหก
ปิดท้ายด้วยเมนูแสบไข่ข้าวกระเพราหมูใส่
ของที่ร้านค่ะ รับประทานซีฟู้ดให้อร่อยยิ่งขึ้น ขออนุญาตใช้มือนะคะ

ซีฟู้ดเนื้อหวานฉ่ำอร่อยทุกคำ

เขามีความหมายน่ารักแอบแฝงด้วย

กมลวันการีพัฒน์ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน